นอกจากปากการังฟอกขาวที่กำลังเป็นปัญหาใหญ่สำหรับแหล่งท่องเที่ยวของไทย
ทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามันนะครับ
ซึ่งเป็นแนวปาการังที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ก็ถูกทำลายไปแล้วถึงร้อยละ สามสิบห้า จากปรากฏการณ์ฟอกขาวครั้งใหญ่เช่นกันครับ
โดยสาเหตุนั้นมาจากอุณหภูมิน้ำทะเลที่สูงขึ้นจากสภาวะโลกร้อน
นักวิทยาศาสตร์ออสเตรเลียเปิดเผยนะครับว่าจากการสำรวจทางอากาศและใต้น้ำ
ซึ่งเป็นแนวปาการังที่ใหญ่ที่สุดในโลกในประเทศออสเตรเลีย
ถูกทำลายไปแล้วถึงร้อยละสามสิบห้านะครับจากปรากฏการณ์ฟอกขาวครั้งใหญ่
โดยตลอดทั้งแนวมีปากการังเพียงร้อยละเจ็ดเท่านั้นที่ไม่ได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์นี้เลย
นอกจากนี้ยังมีแนวปะการังอื่นๆอีก แปดสิบสี่ แนวในออสเตรเลียที่ได้รับความเสียหายจากปรากฏการณ์ฟอกขาวอย่างรุนแรง
พร้อมอ้างถึงรายงานของคณะกรรมการมรดกโลกที่ถูกเผยแพร่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม
แต่ว่านี่ก็กลับยิ่งทำให้นักวิทยาศาสตร์หลายคนไม่พอใจ
แล้วก็โจมตีรายงานของคณะกรรมการมรดกโลกว่า
จงใจละเลยและไม่อ้างถึงรายงานการศึกษาของพวกเขานะครับ
ปรากฏการณ์ฟอกขาวเกิดจากการที่อุณหภูมิของน้ำทะเล
เพิ่มสูงขึ้นกว่าปกติจากสภาวะโลกร้อน
จนทำให้ปากการังขับสาหร่ายที่มีชีวิตออกมา
จากนั้นปากการังก็เริ่มแข็งตัวกลายเป็นหินปูนสีขาว
ซึ่งหากอุณหภูมิลดลงสาหร่ายก็สามารถฟื้นตัวกลับสู่สภาพเดิมได้
แต่หากอุณหภูมิยังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง

กลายเป็นความเสียหายต่อระบบนิเวศอย่างถาวรครับ